พอเจอตำรวจเจอฝ่ายปกครองวิ่งหนี
แต่สุดท้ายรวบตัวได้เกือบครึ่งร้อยค่ะ
อ่านี่แหละค่ะ

จับได้จับได้โดยละม่อมเลยนะคะ

ครับ อ่าค่ะนะคะนี่ค่ะ
ลักษณะนี้คือเป็นห้องแถวนะคะบริเวณตลาดทอยมาร์เก็ต
อยู่ที่บึงคำพล้อยลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ
นี่จับได้แล้วทั้งชายและหญิงเนี่ยนับไปนับมากี่ชีวิตคะ
สี่สิบสี่ชีวิตสี่สิบสี่คนหนีไม่รอด
ถามว่าตำรวจฝ่ายปกครองเขารู้ได้ยังไง

ภูทรภักดิ์หนึ่งนะตำรวจรู้ได้ไงรู้ไหม
ชาวบ้านเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตึกแถวตรงนี้
คนเข้าคนออกคนออกคนเข้าเป็นว่าเล่นเลย
เขาก็เลยจับตาจับตาดูอ๋อ ตรงนี้เปิดเล่นพนันเล่นไพ่ป๊อก
สุดท้ายไปแจ้งตำรวจตำรวจเขาก็เลยให้สายสืบลงมาตรวจ
นี่ค่ะตำรวจแสดงตัวตรวจค้นตำรวจแฝงตัวแอบมาเล่น
แล้วสุดท้ายมั่นใจแล้วว่าใช่แน่นี่ค่ะแสดงตัวตรวจค้นนะคะ
เอาล่ะควบคุมตัวทั้งหมดไปส่งโรงพักลำลูกกา
แจ้งข้อหาตามความผิดกฎหมาย สาม ฉบับ หนึ่ง พรบการพนัน
พรบพรกฉุกเฉินและสาม พรบควบคุมโรคติดต่อนะจ๊ะ
นี่ค่ะไม่สนโลกแล้วก็ไม่สนโรคด้วยนะคะโดนรวบไป